จริงๆผมไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเขาอยู่แล้ว
ตอนนี้จริงๆผมก็แบบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรครับ
แต่แบบอยากให้มันเป็นแบบว่าตัวอย่าง

ไม่ว่าจะกับผมกับใครก็ไม่ควรเกิดขึ้นครับ
ไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ

ครอบครัวก็คือไม่มีใครโอเคครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้
แบบว่ามันไม่ใช่กีฬาแล้วอย่างนี้ครับ
เอาจริงๆแบบว่าถ้าเหตุการณ์เนี้ยเกิดจากแบบ
พวกเยาวชนอะไรเงี้ยผมยังพอเข้าใจนะครับ อ่า
แต่นี่แบบว่า ทั้งสองคนเนี้ยผู้ใหญ่แล้ว

ระงับอารมณ์อะไรมากกว่านี้ครับสำหรับผมนะ
ใช่แบบเขาไม่ควรมาทำผมอย่างนี้

น้องนิวเนี่ยก็น่าจะเคยเจอกันบ้าง

ตอนนี้๓๓กำลังเริ่มขึ้นมาครับแต่๕๕เป็นอยู่เพราะตรงหลังนี่เมื่อเห็น๕๕แล้ว
มันจัดง่ายครับ แบบ ว่าสองวันจบอะไรอย่างเงี้ยครับแบบงบประมาณในการจัดใช่ครับ จัดง่าย
แล้วก็แบบทีมต่างจังหวัดสามารถไปแข่งได้อะไรเงี้ยครับ
Feel แบบ หมายถึงแบบว่าไม่ต้องใช้งบประมาณในการส่งทีมเยอะ ใช่
ช่วงเวลาการแข่ง น้อย อืม แล้วก็ ผู้ ผู้จัดก็ได้หลายทีม เงินรางวัลก็
แบบสมมติมี สามสิบสอง ทีมใช้ในการ สอง วันจัดจบอย่างเงี้ยครับ
มันก็ งบประมาณในการจัดมันน้อยกว่า ห้าห้า ใช่ครับ อ๋อ

ก็มีตลอดครับ ก็ feel เดียว ใช มีตลอดครับ หลาย หลาย หลายหลายจังหวัด
ใช่ครับ ก็เหมือนบอลเดินสายก็ มีตลอดอ่า สมมุติ
ถ้าถ้าสมมติเนี่ยในวงการพวกบาสเนี่ยถ้าสมมติจะยึดแบบอาจจะไม่ได้เป็นอาชีพได้เนาะ ครับ
แต่ว่าเอาเป็นว่ามีเงินกินทุกวันแล้วกันจะไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกวันให้เล่นไหมถ้าเราแบบเดินสายจริงๆเนี่ย
ถ้าเดินสายจริงๆผมว่า มีครับมี มีเดือนหนึ่งนี่มีประมาณห้าหกรายการได้ครับ มีครับใช่ครับ
เพราะว่าทั่วประเทศก็จัดแบบแต่ละจังหวัดก็จัด ช่วงนี้ช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับอื
คราวนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยในในคลิปเนี่ยนะพอดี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
ใน รายการครับเป็นของเขารายการแข่งผู้จัดเป็นไลฟ์ไลฟ์สด ในคู่นั้น ใช่ครับ อ๋อ ซึ่งอย่างอย
จะนั่งดูย้อนหลังบ้างหรือถ้าเกิดมันแข่งตรงก็จะดูสดบ้าง
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ยืนยันจากคนวงในที่เล่นกันอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เหตุการณ์แรกเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันเนี่ยถูกไหม อ่า ใช่ครับไม่ถือว่าเป็นเหตุการณ์แรกครับ แต่คือแบบว่า
แต่เหตุการณ์เนี่ยที่ยกมาเพราะว่ามันเป็นกระแสสังคมและกระแสโซเชียล
ด้วยโซเชียลมันแรงด้วยครับ มันเป็นการแชร์ที่ไวครับ
แล้วก็อยากให้ให้คนที่โดนกระทำได้รู้รับรู้ตัวเองด้วยว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกครับ
จริงปกติแล้วเนี่ยเราเล่นบาสเราก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เยอะไหม
จริงๆผมอะเป็นครั้งแรกที่แบบโดนเข้ามาทำร้ายร่างกายอย่างนี้ปกติอะ
มันจะเป็นเกมแค่อัดกันแบบมีการแบบแถมศอกมันก็คือในเกมใช่

ฟุตบอลเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แปลกและไม่ควรทำ
แต่ของบาสเนี่ยคือด้วยมันอยู่ที่มือเนาะ

ใช้มือคุมบอลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งกรรมการเขาก็จะจะดู ฟาวเขาก็ฟาวไป
แต่บางทีมีไหมที่แบบว่าเป่าให้ฟาวยากหน่อยอะไรเงี้ย อ่ามี

บางทีแบบว่าบางต่างจังหวัดอย่างนี้ครับ
แบบว่ากรรมการบางทีอาจจะไม่ไม่ใช่กรรมการของสมาคม สมาคม
จริงๆอะความผิดพลาดของกรรมการมันเป็นเรื่องปกติครับ

มันเป็นอาชีพก็เป็นหน้าที่ของเขาเราก็ทำหน้าที่ของเรา
แล้วก็แบบจุดจบเกมอย่างเงี้ยก็มีการขอโทษกันทั้งกรรมการทั้งนักกีฬา

รุนแรงเหมือนพวกเดินสายฟุตบอลที่แบบว่าบางที มีแบบเฮ้ยทีมเจ้าภาพ ไม่ครับ
เพราะว่าอันนี้เราเคยเตะฟุตบอลเดินสายเนาะ
ทีมเจ้าภาพแบบบางทีมีมาคงมาขู่ก็มีนะ
เฮ้ยมึงชนะออกไม่ได้นะเว้ยอะไรเงี้ย

มันเป็นเรื่องที่คือมันเหมือนกับมันไม่ได้อยู่นอกกฎนะ
แต่มันอาจจะไม่ได้อยู่ในภาพใหญ่ นะมัน ใช่
ก็เลยอาจจะมีเหตุการณ์พวกนี้ที่เราต้องออกมาพูดกันบนดินสักทีหนึ่ง

คราวนี้ภาพที่มันเกิดขึ้นกับตัวของเราเนี่ยครับ
คือเหตุการณ์ในคลิปนี้ที่พี่เจดูเนี่ย
อันนี้คือมันมีคลิปชัดกว่านี้ใช่ไหม

แล้วเราก็เก็บเป็นหลักฐานไว้

ตอนนี้คือหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่เราโดนทำร้ายในสนามเนี่ย

แบบว่าผมก็รอตั้งแต่วันวันอาทิตย์

วันอาทิตย์ที่เกิดเหตุแล้วก็พอมาวันจันทร์
วันจันทร์ผมก็รอทั้งวันจนถึงตอนเย็น

พอแจ้งเสร็จอะในคืนนั้นเขาก็มีมีคนหนึ่งโทรมาขอโทษผมครับ

อีกคนนึงก็ยังไม่โทรมาขอโทษผม

คือจริงมันอาจจะมีคนหน้าใหม่เข้าบ้างเป็นเรื่องปกติ

แต่ไปเนี่ยก็กลายว่าสุดท้ายก็รู้จักกัน

ผมก็เจอผมอาจจะเป็นคนที่เจอเขาบ่อย
เพราะว่า เขาก็จะแข่งกับทีมใหญ่ อ่า

แต่ ก็จะเห็นตลอด ใช่ครับแข่งก็ อ๋อแต่อันนี้คือแข่งแบบว่าน่าจะ จริงจังหน่อย
ก็จะเห็นตลอดแทบทุกรายการนะครับทั่วประเทศ

เขาก็เล่นไม่เคยเล่นเกเรอะไรขนาดนั้นนะ
นอกเกมก็ไม่มีครับพี่ต้าก็เล่นคือเล่นในเกมจริงๆครับ
โอ้แล้วช็อตที่เราโดนเนี่ยคือ

ไม่มีครับแบบว่าเป็นคลิปทั้งเกมก็คือเล่นปกติเลย

เพราะว่าทีมผมนำเกือบ ยี่สิบ แต้ม ได้ อ่าแล้ว

ตอน นั้นแต้มผมนำอยู่ประมาณหกสิบเก้าต่อสี่สิบเอ็ดได้ มั้งครับ ใช่ก็คือแบบ ว่าเหมือนมัน ครับเออสี่สิบเอ็ดใช่ผมเก้าสิบเอ็ด ก็ยี่สิบแต้ม
แล้วแล้วแบบเอาจริงๆเล่าจังหวะคลิปแรกผม
คือ ผมเขาอะได้เหมือนแบบบุกมาเบอร์สี่
ผมก็แบบว่ายืนเหมือนแบบว่าเอาจริงๆอะ
ผมแทบจะแบบปล่อยแล้วแบบยืนเยื้องๆ

แบบว่าคือแบบว่าเหมือนแบบให้เขาเล่นนะแบบเป็นมารยาทแบบ

เขาก็แบบว่าเหมือนเข้ามาชนผม

อีก play หนึ่งที่ เขา ยิง สามแต้มแล้ว ผม ใช่อีก play หนึ่ง สามแต้ม
แล้วผมก็ rebound ได้ ผมก็บุกบุกขึ้นไป

เขาก็ยืนแบบดักผมก็จะข้ามเข้าไป

แล้วผมก็สะบัด สะบัดไปโดนหน้าเขา อืม
ใช่แบบเป็นจังหวะต่อเนื่องอะครับ ครับ

แบบเหมือนเขาก็แบบว่างึ้งงักงึ้งงักผมก็หันไปมองหน้าเขา
แต่ ผมก็ไม่เห็นพี่ที่วิ่งมาข้างหลังเขาก็แบบ ก็เห็น ก็ตาม คลิปเลยครับวิ่งมาใส่ พี่เบอร์ยี่สิบห้าครับในคลิปก็คือพี่เบอร์ยี่สิบห้าวิ่งมาใส่เลย
พินิจพี่เขาอะพี่ตาก็คิดว่าคิดว่าจะมาห้าม แต่ความจริงไม่ได้มาห้ามเลยครับ วิ่งเข้า มาใส่เลพอเอาจริงๆอะ
ผมกับเขาแบบ เคยแบบผ่านๆกันมาบ้าง
ครับ ใช่ ใช่ครับผมแบบยกมือ ไหว้เขาตลอดเบอร์ ยี่สิบห้าเนี่ยนะ อ่าใช่ครับรู้จักครับ
องช็อตใหญ่เนี่ยไอ้ช็อตแรกที่เล่าให้ฟังเนี่ยประเด็นมันคือทั้งเกมเนี่ยเนี่ยเพิ่งมีปัญหากันอาจจะมีกระแทกกันนิดหน่อยมันก็ปกติในเกม อ่า ครับ ใช่ครับปกติครับ แต่คือปัญหาใหญ่ๆก็คือสองช็อตนั้นเลยครับอาจจะเป็นช็อตที่ทำให้ช็อตแรกทำให้เกิดช็อตสองเลยก็ได้ครับ อ่า
ไอ้ช็อตสอง อะขออนุญาตมันก็มีภาพนะแต่ว่าต้องให้เราอธิบายดีกว่า ครับ

สองก็เป็นผมจังหวะที่ผมข้ามบอลเข้าไป
ผม rebound ได้ผมบุกเป็นฝ่ายผมบุก
ผมข้ามเข้าไปก็มีเบอร์สี่ยืน

ผมก็แข็งเขาก็แบบเขาก็แบบว่าดัน
ผมว่าแบบว่าดันแล้วแบบเป็นจังหวะผมอย่างเงี้ย
แล้วผมก็สะบัดแขนเป็นจังหวะแบบต่อเนื่องครับ
เหมือนแบบมือมือผมหรือแขนผมเนี่ยไปโดน

แค่นั้นเลยแล้วแบบผมก็หันไปผมก็โดนต่อยเลย

เป็นแบบ feel action action จังหวะต่อ เนื่องอะครับ ใช่ ครับaction ที่ โดน
เพราะแบบว่าเอาจริงๆคือแบบเขาไม่ได้เกี่ยวในจังหวะปะทะนั้นเลย
แล้วเอาจริงๆทางเกมอะผมไม่มีการปะทะกับเขาเลยด้วยซ้ำ

อันนี้คือคนนี้ก็เพิ่งชนได้แค่สองสองสองครั้ง

ใช่เอาจริงๆเกมมันขาดแล้วเขาก็เหมือนเปลี่ยนตัว มาfeel นั้นนะครั อ่าครับ

จังหวะที่ผมโดนนะผมไม่ไม่เห็นเลยว่าแบบว่าเขาเข้ามา

สุดแล้วเนี่ยก็คือตามภาพที่พี่เจดูเมื่อกี้เนี่ยก็คือ

แต่ของเราเนี่ยคือตอนนั้นต้าไม่ได้ตอบโต้อะไรอยู่แล้ว

แบบว่า ผมก็แอบคิดไงครับสมมติถ้าแบบว่าผมแบบตอบโต้อะไรเงี้ยเพื่อน
พื่อนๆคือทีมผมแบบมาตั้งใจมาแข่งครับ
แบบคนส่งทีมเขาก็แบบว่ากลัวแบบเสียสิทธิ์
เพราะแบบอย่างถ้าผมต่อยเงี้ยผมก็อาจจะโดนแบนในรายการ นี้อะไรเงี้ยครับใชอ่า เพราะอ่า
เมื่อวันนั้นที่ไปแข่ง ทีมพี่ต้าก็ไปกันแค่หกคน อืม

แล้ววันนั้นคือกรรมการตัดสินว่าเป็นแบบว่าดิสผมดิส
แล้วก็ unsport ทำให้ผมโดนไล่ออกต้องแบบถอดเสื้อออกจากนอกสนาม เขาดิสสอง ครับผมอื
ซึ่งแบบเอาจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเอา

อ้าวแล้วฝั่ง นู้นโดนอะไรอะ จังหวะแรก ก็ โดนดิสสองคนครับ

แต่แต่ว่าอันเนี้ยถ้าตามหลักการถ้ากรรมการในสนาม

คืออย่างแรกอันสปอร์ตเนี่ยไม่น่าโดนครับ

มือคนโดนชนมันก็กางมือออกอยู่แล้ว
มันไม่น่าถึงกับขั้นเปิดศอกขนาดนั้นครับ

อันนี้ยืนยันชัดเจนว่าต้าเล่นบาสมากี่ปีแล้ว
ผมน่าจะเริ่มเล่นตั้งแต่มสองครับน่าจะสิบ กว่าปี อ่า

เดินสายมาตั้งแต่ปีหนึ่งครับน่าจะประมาณสิบปีได้ครับ นี่สิบ
ปีนี่คือเรื่องราวที่เนี่ย

แล้วก็ยืนยันตรงนี้ได้เลยว่าไม่เคยไปทำแบบนี้กับใครเหมือนกันถูกไหม
ไม่เคยครับผมไม่ เคยเข้าไปออกหมัดใครเหมือนกันไม่เคย
แล้วก็แบบในการแบบว่าเล่นนอกเกมหรือในเกมเอาจริงๆผมแทบแทบไม่มีเลยครับ
ถ้าแบบว่าผมไม่ไม่เคยทำใครก่อนจริงๆถ้าแบบว่า
ถ้าแบบยกเว้นแบบมีคนเข้ามาปะทะผมก่อนอะไรเงี้ย

แต่แบบว่า ใช่อยู่ในเกมครับ ใช่ครับ เข้าใจแต่มันอยู่ในเกม ก็มีกรรมการเขาจัดการของเขาไป
คราวนี้คนที่มาแข่งกับเราทีมเนี้ย
เดี๋ยวต้องถามว่านิวแล้วถามต้าด้วยก็คือ
เขาเป็นพวกคนหน้าใหม่ใช่ไหม เนี่ยที่ที่มาก่อเหตุกับเราเนี่ย
เอาจริงๆเขาก็เล่นกันมานานแล้วนะครับแบบ
เป็นทีมที่น่าจะเล่นกันมานาน แล้วใช่ครับ เออ
น่าจะเคยเห็นหน้าเห็นตากันบ้าง ใช่ครับ ไม่ใช่แบบ หน้าใหม่ อืม

แต่เด็กก็คือน่าจะเป็นตัวตัวที่แบบเล่นตอนแรก

เหตุการณ์อย่างที่เราคุยกันอยู่เนี่ยในวงการบาส เดินสาย บาสเนี่ย
ตั้งแต่เอาเฉพาะของต้าก็ได้เอาสิบปีเนี่ย

เอาจริงๆก็มีผมว่าที่แบบฟังมา
มีก็มีเยอะมากครับแบบในการแบบเล่นนอกเกมอะไรอย่างเงี้ยครับ

นอกเกมกับเหตุอันนี้ไม่ถือว่านอกเกมนะ

มีมี ครับ อ่ามีนะอ่าแต่นี้ก่อนคือเราพูดเนี่ย เพื่ออยากเห็น ใช่ครับ
ของแฟนผมแคปไว้ตอนตอนแบบว่าก่อนจบครับแต่เอาเอาเอา จริงๆผมมาเข้าใจฝ่ายจัดนะครับในการแบบอ๋อ
ไลฟ์มันเพราะมันเป็นเหตุการณ์รุนแรงเขาก็ แบบไม่อยากให้ เผยแพร่ออกไปใน โซเชียลว่าแบบว่ามันเป็นแบบความรุนแรงในการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับครับ ครับ
เพราะมันจะมีผลกระทบต่อทางฝ่ายจัด
แต่ฝ่ายจัดก็ ถือว่าออกมา action ไวนะครับ แค่เวลาไม่ถึงวันเขาก็แบนผู้เล่นที่ทำร้ายพี่ต้าสองคนนะครับ อันนี้จริง
แบนจากการแข่งขันแข่งขันเลยครับ ก็คือว่าเขาออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยครับ ว่า ใช่
ถือว่าบัสเดินสายที่แบบว่าออกมา action อย่างนี้ไวมันก็ไม่ได้หาง่ายๆเหมือนกันนะ

แต่คราวนี้ก็คือหมายความว่าเขาก็แบนจากรายการให้เขาจัด

อันนี้มันก็คือปัญหาของการเดินสายซึ่งถ้าเราจะมาคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงวันนี้มันคงพูดได้ยาก
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มันไม่ได้ไปเข้าไปอยู่ในการดูแลของสมาคม มันก็เหมือนฟุตบอลเดินสายนั่นแหละนะ
เหมือนพี่เจ จัดเงี้ย อ่าพี่เจก็ก็แค่แบนคนที่ปัญหาออกไปแต่คนอื่นเขาไม่ได้ผิดก็จัดกันต่ออะไร ใช่ครับเข้าใจครับ อืมรายการ
รายการอื่นเขาก็ไปกันเพราะว่ารายการอื่นเขาคงมองว่าอ้าวก็ฉันไม่เกี่ยวกับกับไอ้สองคนนี้ไม่ได้มาทำอะไรในรายการฉันก็ไปกันต่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ

แต่คราวเนี้ย ประเด็นเนี้ย มันก็กลายว่าเราเรามีเคราะห์แต่เรายังมีโชคตรงที่ว่า ยังมี คนที่ เออที่ไป ใช่ มี ไลฟ์สด

อันนี้หมายความว่าตัวของต้าเองก็ตอนแรกกะไม่ได้คิดจะเอาเรื่อง ก็เลยไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไปแคปพงแคปภาพอัดอะไรทิ้งไว้

แล้วก็แค่รอจังหวะว่าเขาจะขอโทษไหม

เอาจริงๆถ้าแบบเขาพูดขอโทษแบบว่าแบบว่าเคลียร์ปัญหาให้ชัดเจนกว่านี้ครับ
ผมก็จริงๆผมไม่ได้ติดใจเอาความอะไรเขาอยู่แล้ว
ตอนนี้จริงๆผมก็แบบไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรครับ
แต่แบบอยากให้มันเป็นแบบว่าตัวอย่างว่าแบบว่า

ไม่ว่าจะกับผมกับใครก็ไม่ควรเกิดขึ้นครับ
เพราะว่ามันเป็นเกมกีฬาครับครับ

เหมือนทำร้ายร่างกายครับมันไม่ใช่ กีฬา ใช่ ใช่ใช่ใช่

เราบอกว่ามันเคยมีแต่ว่าพอไม่มีการถ่ายทอดอะไรอย่างนี้
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันมีปุ๊บไปอีกเนี่ย

ถ้าเกิดว่าทำเสร็จปุ๊บแล้วเขาไม่รับผิดชอบ

เราไม่รู้นะว่าตอนนี้ฝั่งเขาเป็นยังไงมันอารมณ์ชั่ววูบหรือว่าอะไรก็
ตามแต่ว่าเท่าที่เอาต้ามาคุยเนี่ย

เอาจริงๆเขาก็บอกว่าเขาอะรู้สึกว่า

เพราะว่าเอาจริงๆถ้าเป็นผมไปทำกับเขาอย่างนั้นนะ

เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้แบบอยากให้ผมยกโทษให้
แต่เขาแบบอยากจะกล่าวขอโทษกับผมครับ

พอเราฟังงั้นปุ๊บในมุมนั้นคือ
พูดถึงเรื่องของการยกโทษกันก่อนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยกโทษไหม

ผมแบบไม่ได้ติดใจอะไรอยู่แล้วครับ

ครับ เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่นิวติดตามเนี่ยจน

เป็นข่าวอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ไม่มีครับ อันนี้ถือว่าเป็นเคส

บาสเดินสายนะครับ แต่ถ้าในบาสลีกก็เคยมีครับ
ใช่ใช่ บาสลีก เราเคย ติดตามใช่ครับแต่ถ้า บาสเดินสายอะ

ก็คือครั้งนี้ครับที่ผมรู้สึกว่าเป็นข่าวครับ

ด้วยความที่แบบพี่ต้าก็เป็นคนรู้จักเยอะครับ
เดินสายตลอด ใช่ครับ ในวงการเดินสาย

อืมตอนนี้กระแสมัน
มันกว้างขนาดไหนครับต้า
เอาจริงๆผมก็มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากครับ

แบบด้วยความเป็นห่วงเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ

แบบมีเพจไปแชร์บ้างอะไรเงี้ยครับ

ในการแบบผมลงโพสต์คลิปครั้งนี้

ที่โดนต่อยในนี้คือเราอาจจะเห็นนะ

ผมแบบเบลอร์ด้วยครับแบบแบบเสียงรอบข้างเสียงดังอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่มีฮึดฮัดอะไรมาก่อน
ก็ต่อช็อตสองอืม มันต่อเลยครับ ต่อกันเลยครับใช่ผมยังงงเลยครับว่าทำไมผมถึงโดนต่อย

คือแบบอารมณ์เหมือนแบบผมโดนต่อยผมก็หันไปมองหน้าคนที่ผมต่อย
แล้วก็เหมือนโดนเข้าที่ท้ายทอยครับต่อยจากข้างหลัง อ่า

แต่ความจริงสนามนั้นอะตรงข้ามคือสอนอนะครับ ใช่ครับ
ไปสอนอเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อ่าก็ก็ต้องไปแจ้งความตรงนั้นไงใช่ ไหมเพราะว่า เออก็
เป็นท้องที่ที่รับ เรื่อง แต่ ครับแต่ก็ต้องถามทำทำไมตอนนั้นคือแบบไม่คิดที่ไปแจ้งความเลยอะไรเงี้ย
ตอนนั้นคือแบบว่าแบบไม่ได้อยากมีปัญหาอะไรเท่าไหร่ครับ
แต่แบบพอคุยกับ ผู้ใหญ่แบบในทีมอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครอบครัวก็คือไม่มีใครโอเคครับกับเหตุการณ์ครั้งนี้

อย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวถ้าเราไปแข่งอีกเขาก็จะไม่สบายใจ ใช่
แบบห่วง ในความ ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับอาจต้อง เจอกันอีก
ใช่ อืม นะครับ อย่างพี่ต้าเขาก็แข่งตลอดอยู่แล้วครับ เออ
ก็คือเดินสายตอนนี้ถือว่าเป็นเป็นอาชีพหลักขนาดไหนครับ
เอาจริงๆผมมีอาชีพหลักอยู่แล้วครับ

ได้แชมป์มาครับจากบุรีรัมย์ ใช่ อ่า
แสดงว่าถ้าในวงการบาสเดินสายนี่ก็ถือว่าเขาดังในระดับหนึ่งถูกไหม ใช่ครับ

แทบเห็นประจำเลยครับบอกเลยว่าประจำโอ้โห
เป็นบาสรวมแบบคนเก่งๆของลีกครับ

ผมว่าเขาก็รู้แหละครับว่าแบบพี่ต้าเป็นใครอะไรครับ
ก็ยังถามตอนแรกถามนิวบอกว่าเฮ้ยคนนี้เขาดังไหมอะไรเงี้ยแล้วคือ

บอกว่าโอ้โหพี่ท่านในเดินสายเขาดังนะ

เพราะว่าเขาเล่นมาแบบเป็นสิบปีแล้ว
ก็คือ คือมันเป็นไปประจำทุกที่อะ
ไปจนแบบว่าแทบจะวนแล้วบางสนามมันไปมาหลายที่แล้วอะไรเงี้ย
ก็เลยถามน้องนิวว่าเฮ้ยเรียกเขามาคุยได้ไหม
แล้วก็อยากรู้เฉยว่าคนที่ไปต่อยเนี่ยคือ
รู้จักกันไหมสองคือเคยแข่งบาสเดินสายกันมาหรือเปล่า

ก็ ก็เคยเห็นกัน เคยเจอกัเคยเห็น กันครับ เคยเห็น

เกิดจากแบบพวกเยาวชนอะไรเงี้ยผมยังพอเข้าใจนะครับ
แต่นี่แบบว่า ทั้งสองคนเนี้ย เขาแบบว่าอายุเยอะกว่าผมผู้ใหญ่แล้ว

แล้วก็เขาควรแบบว่ามีความคิดในการแบบว่า
แบบระงับอารมณ์อะไรมากกว่านี้ครับสำหรับผม นะ อืม
ครับใช่แบบเขาไม่ควรมาทำผมอย่างนี้
อ่า แต่ผมว่าเอาจริงๆก็คือผมไม่ได้โกรธ
ผมก็คือเออมันมันจบไปแล้วมันก็จบ
มันแก้ไขอะไรไม่ได้แต่ก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับใคร
อะก็เลยเป็นที่มาที่โอเคในเรื่องของคดีความ จริง
ก็ ก็ว่ากันไปคือเอาจริงๆนะมันก็อาจจะไม่ได้ร้ายแรง ใช่ครับ
ผมว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเคสหรือว่าจะเป็นเคสเดียวที่
ผมไม่อยาก ให้แบบ ไม่น่ามีแล้วแหละมั้งเพราะว่าในกลุ่มบาสก็น่าจะ
แชร์กันเยอะเหมือนกันนะ เออ เยอะครับ เยอะมากครับ ถ้า ที่ผมเห็นนี่คือแบบเป็นร้อยเลยครับ หลายร้อยครับ ใช่ครับ เออ
เพราะว่ากลุ่มนี้สังคมนี้คือมันอาจจะไม่ใช่ฐานใหญ่อย่างที่ ต้าบอก ใช่ครับ
แต่ว่ามันต้องรักกีฬาชนิดนี้จริงนะมันถึงจะเล่นเพราะว่า
ไปเป็นนักบอลอาชีพถามว่ามันง่ายไหมไม่ง่ายหรอกแต่ตลาดมันกว้างกว่า
ฤดูกาลหนึ่งมันก็สั้น ฟุตบอล ที่เป็นเตะเป็นปีนะครับมีบอลถ้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่า ใช่ครับใช่
แล้วไหนจะแบบเดินสายเนี่ยของฟุตบอลเนี่ยเยอะมากนะครับ
การถ่ายทอดนี่อาจจะพูดกันตามตรงการถ่ายทอดเดี๋ยวนี้คือแทบจะเหมือนกับ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเรามาคุยกันวันนี้คือเรื่องของความรุนแรงนะครับ
ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่าในวงการบาส
เดินสายเนี่ยกลายเป็นแบบอะมี มีเรื่องแบบเสื่อมเสียป่าเถื่อนจริงไม่ใช่มันจะเป็น
อันนี้ยืนยันว่าตรงนี้เนี่ยเหตุการณ์นี้มี

แล้วก็หวังว่าเราอยากจะเป็นตัวอย่างสุดท้าย

กีฬาบาสมันจะเป็น feel แบบอารมณ์ภาพจำที่
ทุกคนคิดว่าบาสต้องเป็นกีฬาปะทะ
เหมือนในหนังที่แบบท้าชนอะไรอย่างเงี้ยครับ

แต่ความจริงบาสเราก็เล่นสุภาพกันได้ครับ

ว่าไงก็ไม่ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีครับ

แล้วก็คนใหม่ๆที่

โดยรวมคิดว่ามันยังไปต่อได้ไหม
แล้วก็มันต้องไปแก้ที่จุดไหนครับ

ในการแบบแก้ไขปัญหา
มันแบบเป็นที่ตัวตัวบุคคลหลายๆคนแบบว่า
เราไม่สามารถไปบอกให้ทุกคนแบบว่า

แต่แบบผมก็อยากให้แบบคนที่
รักกีฬานี้แบบว่าแบบว่า ดำเนินการแข่งขัน

ไม่อยากให้แบบมีการแบบ นอกเกม

ถ้าแรงก็แรงในเกมหนักในเกมคือแบบ

จะทำให้กีฬาเนี้ยแบบน่าเล่น

ผมว่ากีฬานี้จะได้แบบไปไกล